คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หน้าสอนอทุ่งสองห้องหน่อยค่ะ
คือวันนี้มีกลุ่มคนเสื้อเหลืองเขาไปรอนายธนทรที่จะต้องไปรายงานตัว
มันจะมีคดีถือหุ้นสื่อค่ะเป็นคดีอาญาต้องไปรายงานตัวที่นั่น
จะเปิดเพลงหนักแผ่นดินเนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกัน
ก็มีการย้ายสถานที่รับทราบข้อกล่าวหาของนายธนาธรไปที่กองบังคับการตำรวจนครบาล
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนบรรยากาศตอนนั้นนะคะ
ใครพูดม้าพูดฉันบอกว่าม้าพูดใครพูดทำไมมันแล้วก็มีกลับก้าวเหลือคนหน่อยกับฝั่งทำไม
พูดอย่างคนน้อยเปล่า
นี่ค่ะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะนี่คือบรรยากาศที่หน้าสอนอทุ่งสองห้องนะคะ
ก็มีกลุ่มคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็มีทางฝั่งของทีมงานคณะก้าวหน้า
เหมือนกับว่ากลุ่มคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเขาไปรอ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า

ที่กรกตมีมติดำเนินคดีอาญาคดีถือหุ้นสื่อ

ก็เตรียมจะเปิดเพลงหนักแผ่นดินกันด้วย
แต่ระหว่างที่นายธนทรยังเดินทางไปไม่ถึง
มันก็มีภาพความวุ่นวายแบบนี้เกิดขึ้น
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องก็เลยบอกว่าขอย้ายก็แล้วกัน
ย้ายสถานที่การรับทราบข้อกล่าวหาของนายธนทร
ไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสองที่ดอนเมืองแทนนะคะ

นายธนทรก็ไปรายงานตัวตามหมายเรียก

ในคดีที่กรกตแจ้งความให้ดำเนินคดีนายธนทร
เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
บัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อต่อกรกตอันเป็นลักษณะต้องห้าม
มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอ
ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
นายธนทรก็บอกว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมทั้งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
หลังจากรายงานตัวเสร็จก็จะลงพื้นที่ทำงานต่อ
ไม่ได้หวาดหวั่นกับสิ่งที่เข้ามาคุกคาม
ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าจะขอตั้งใจทำงานต่อ
แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วย
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในการหล่อเลี้ยงคณะก้าวหน้า

แล้วก็ขอฝ่ายรัฐบาลอย่าใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้
ถ้าทุกฝ่ายเปิดใจยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมทางออกที่สันติ

ก็มีมวลชนจำนวนนึงนะคะไปให้กำลังใจนายธนทรด้วยนะคะ
นี่นะคะก็ตะโกนลักษณะว่าธนทรสู้นำเค้กไปอวยพรวันเกิดให้ด้วย
นี่ค่ะนายธนทรก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกับคนที่ไปให้กำลังใจ
ส่วนการชุมนุมของกลุ่มราศดรในวันพรุ่งนี้
ที่มีกระแสข่าวในเชิงที่ว่ามีเฮลิคอปเตอร์บินตาม

นายธนทรบอกว่าไม่เชื่อว่าการทำรัฐประหารคือทางออกของปัญหานะคะ
แล้วก็ฝากถึงตำรวจที่ดูแลพื้นที่การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ด้วย
ว่าให้ผู้ชุมนุมนั้นเขาก็ชุมนุมด้วยความสงบแล้วก็อย่าใช้ความรุนแรง
ผมไม่เชื่อว่ารัฐประหารเป็นทางออก
รัฐประหารพิสูจน์มาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าว่าแก้ปัญหาไม่ได้
และจะว่าไปวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองรอบนี้
ก็เกิดจากการทำรัฐประหารในเดือนกันยายนปี สองพัน
ผมไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร
ไม่คิดว่ามันจะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ครับ
ฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับทางตำรวจแล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ให้ใช้ขันติธรรมนะครับลองฟังสิ่งที่เขาพูดดู
ผมต้องเรียนว่า การที่ นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะครับ
ออกมาชุมนุมที่หน้า สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเพราะว่าข้อเสนอของพวกเขาไม่ได้รับการรับฟัง